ข้าวปุ้นปูนี่จริงหากินได้ที่ไหนครับผม

วันหนึ่งนี่ขายได้กี่หม้อเนี่ย สิบกว่าหม้อค่ะ

ตกประมาณวันละสามสี่ร้อยจานเลยเหรอ?

ยี่สิบก็มีค่ะเทศกาลค่ะ
แปลว่าขายได้ถึงวันละหกร้อยถุงเลยทีเดียว

ถามถึงประวัติความเป็นมาของศรีพิมโภชนาหน่อยสิเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
เปิดมาสามสิบห้าปีแล้วค่ะ

ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกท่านค่ะ
พวกเราเหล่าคนรักเส้นกลับมาอีกแล้ว
ก่อนอื่นต้องขอทบทวนเรื่องราวการเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ

นักเล่าเส้นได้พาไปอิ่มอร่อยกับเมนูเส้นอนาชาติราคาถูก
เพราะจ่ายกันในราคาหลักสิบบาท
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกชามละสิบแปดบาท

หรือจะเป็นราเมนจับกังชามละเก้าสิบ

ไม่อยากจะเชื่อว่าของดีราคาถูกยังมีอยู่จริง

เราจะพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าสู่ดินแดนถิ่นอีสานกันอีกครั้ง
คราวนี้จุดหมายปลายทางของเราก็คือจังหวัดหนองคาย
พบกับเรื่องราวของข้าวปุ้นปูขนมจีนในน้ำซุปปูนา
เมนูพื้นเมืองของอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย

เจ้าดังขายดีประจำอำเภอมามากกว่า ยี่สิบ ปี
ต่อด้วยข้าวเปียกเส้นสดสูตรเวียดนามจากร้านดังประจำตลาดโพชัย
ที่สร้างยอดขายสูงสุดถึงวันละหกร้อยชาม

และปิดท้ายด้วยเมนูเฝอซุปใสรสชาติเข้มข้นแบบเวียดนามแท้

และตอนนี้เฮียน็อตของเราก็แพ็คกระเป๋า
พร้อมออกเดินทางค้นหาตำนานความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดหนองคายกันแล้ว
ถ้าหมู่เฮาพร้อมแล้วก็ไปลุยกันโลดเด้อ

วันนี้เราเดินทางมากว่าหกร้อยกิโลเมตร

เขาบอกว่าหัวใจของเราอยู่ที่นี่

เดี๋ยวจะต้องเข้าไปหาเธอซะหน่อย

เดียวนะครับฝั่งตรงข้ามของเราครับนู่นเลยครับ
ประเทศลาวครับสบายดีบอ จังหวัด
คายแห่งนี้นะครับเป็นจังหวัดที่รวบรวมวัฒนธรรม

ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวและก็เวียดนามนะครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูให้ครบ
ทั้งสามสัญชาติเลยนะครับเรื่องราวของนึงจะเป็นอย่างไร
แต่ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
วันนี้นะครับขอเริ่มต้นด้วยเมนูข้าวปุ้นปูครับ
เส้นพื้นเมืองดั้งเดิมของชาวท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
ตามตำนานเล่าว่าข้าวปุ้นปูเนี่ยจุดกำเนิดอยู่ที่อำเภอท่าบ่อแห่งนี้เลยล่ะครับผม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม
ไปค้นหามาจนเจอร้านแม่นางข้าวปุ้นปูครับที่เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับของข้าวปุ้นปูอำเภอท่าบ่อเลยทีเดียวนะฮะ
ตอนนี้ก็อยากจะรู้แล้วว่าหน้าตาของข้าวปุ้นปูเนี่ยเป็นยังไงเพราะเกิดมาในชีวิตนี้ยังไม่เคยทานสักครั้งเลย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พร้อมแล้วไปลุยกันโลดเลยจ้า
ถ้าอยากจะรู้ตำนานของข้าวปุ้นปูก็ต้องบุกไปให้ถึงแหล่งกำเนิดของเขาล่ะค่ะ
น็อตเลยรีบมุ่งหน้าไปที่อำเภอท่าบ่อเพื่อไปที่ร้านเก่าเจ้าดังประจำอำเภออย่างร้านแม่นางข้าวปุ้นปู
เดี๋ยวเรารีบไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่า จะได้รู้กันสักทีว่าข้าวปุ้นปูที่ว่านี้มีที่มายังไง
สวัสดีครับพี่ ฝนนะครับ ผมพี่ ฝนแห่งร้านชื่อว่าร้าน แม่ นางข้าวปุ้นปู ไอ้ข้าวปุ้นปูมันคืออะไรครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่นางข้าวปุ้นปู ค่ะ ค่ะ เราเอาปูมาทำเป็นน้ำยาขนมจีนค่ะ ข้าวปุ้นนี่คือขนมจีนค่ะ น้ำยา ปูค่ะ ไม่เหมือนค่ะ ตัวตัวนี้จะไม่มีกะทิจะไม่มี ข้าวปุ้นในความหมายคือ ข้าวปุ้นปูก็คือขนมจีนน้ำยา ปู เหมือนกับทางภาคใต้ไหมรสชาติ เหรอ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
ท่าบ่อเท่านั้นที่จังหวัดหนองคายถ้าไปอำเภออื่นก็ไม่มีกิน น่าสนใจ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าข้าวปุ้นปูเนี่ยทำยังไง
หน้าตาเป็นรสชาติเป็นยังไงค่ะเชิญเลยครับผม
ก่อนจะไปเรียนรู้ส่วนผสมและวิธีการทำข้าวปุ้นปูกับพี่ฝน
เล่าเส้นเป็นเรื่องขอเล่าถึงที่มาที่ไปของเมนูข้าวปุ้นปูให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักหน่อยค่ะ
ข้าวปุ้นปูนี้นะคะถือเป็นเมนูเส้นพื้นเมืองของชาวอำเภอท่าบ่อ
จังหวัดหนองคายเลยก็ว่าได้เพราะนิยมทานกันมาช้านานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษค่ะ
ซึ่งในอดีตวิถีชีวิตของชาวอำเภอท่าบ่อจะนิยมอยู่กันแบบเรียบง่าย
และอาหารการกินส่วนใหญ่ก็ปรุงจากวัตถุดิบที่หาได้ในชีวิตประจำวัน
อย่างเช่นในหน้าฝนที่มีน้ำมากไอเทมยอดฮิตที่หาได้ง่ายก็คือปูนาค่ะ
ซึ่งสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดเช่นนำไปต้มนึ่งออมปูนา
หรือใส่ในส้มตำแบบที่เราคุ้นเคยนั่นเองค่ะแต่ถ้าจะให้กินเมนูซ้ำๆเดิมๆก็คงจะเบื่อแย่
ชาวท่าบ่อเลยดัดแปลงโดยการนำปูนามาทำน้ำปูหรือน้ำซุปจากปูนา
ที่สามารถทานคู่กับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้ค่ะแต่ที่ฮิตติดลมบนในปัจจุบัน
ก็ต้องรับประทานคู่กับเส้นขนมจีนแบบที่ร้านแม่นางข้าวปุ้นปูที่เขาเสิร์ฟกันอยู่นี่แหละค่ะ
จบเรื่องราวความรู้ดีๆของข้าวปุ้นปูไปแล้ว
ตอนนี้เฮียน็อตกับพี่ฝนก็ขอลงมือทำน้ำปูให้ได้ดูกันครบทุกขั้นตอนกันเลย

เอาล่ะมาดูวิธีการทำข้าวปุ้นปูกันนะครับผม

เริ่มต้นเราก็ต้องมีปูนาก่อน

เราจะมีเจ้าประจำที่เขาเก็บไว้ส่งเราโดยเฉพาะ
คือนาผืนนี้เขาเอาไว้สำหรับปูกับหอยที่ส่งเราประจำ

ที่เน้นประจำคือมันจะได้ปลอดยาปลอดสาร

ประมาณสามโลห้าโลก็แล้วแต่ที่เขา อย่างนี้กี่โล

สองโลนี่ทำน้ำยาได้สักกี่กิ
สองโลนี้จะทำน้ำยาได้ประมาณหม้อ หม้อเบอร์สามสิบ
เมาส์มอยให้ฟังกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเห็นเจ้าปูนาตัวเล็กๆแบบนี้

โดยราคาของปูนาจะถูกหรือแพงก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาล
เพราะแต่ละฤดูนั้นนะคะจะส่งผลให้จำนวนและคุณภาพของปูนาไม่เท่ากัน
เทียบราคาจากฤดูการที่ผ่านมานี้
ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่มีปูนาเยอะ
ราคาก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
พอถึงช่วงหน้าแรงราคาปูนาเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปสูงถึงกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียว
แต่เห็นราคาปูนาแพงแบบนี้แม่ค้าอย่างพี่ฝนก็บ่ย่านค่ะ
ขอยืนยันจะใช้ปูนาต่อไปเพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานข้าวปุ้นปู

วิธีการขั้นตอนเราได้ปูแล้วทำไงต่อครับ
ได้ปูมาแล้วเราก็จะแกะแล้วเราก็จะเลือกเอาตั้งแต่ตัวแบบนี้

แล้วเราก็ไปล้างน้ำเกลือเพื่อให้ความสะอาดไอ้สิ่งที่เปื้อนมากับปูให้มันออก

ล้างน้ำเกลือหนึ่งรอบแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกจนกว่าน้ำจะสะอาดค่ะ
พอล้างเสร็จปุ๊บก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย ค่ะ

แล้วเนื้อปูมาเราไปปั่น
รอบสุดท้ายเราจะเติมกะปิใส่เพื่อความกลมกล่อมของเนื้อปู อ๋อ
ใส่ไปปุ๊บเราก็ปั่นให้มันผสมผสานเข้าไปในนี้เลย
ใส่เกลือลงไปเติมเกลือสักหน่อยเติมเกลือสักนิดนึงค่ะ
เนื้อปูจะได้ออกมาสวย แล้วเราก็นำมากรอง
กรองเสร็จแล้วยังไงต่อ แล้วเราก็เอาน้ำน้ำที่เรากรอง
เอาไปตั้ง ตั้งไฟ ปรุงรสค่ะ ตั้งไฟ อ่าปรุงรสไหม
ใส่อะไรบ้างครับ ใส่เกลือใส่น้ำตาล อะโอเค
เดี๋ยวไปดูต่อว่าทำไงต่อไป
ขั้นตอนในการทำข้าวปุ้นปูไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะหลังจากที่เราปั่นปูนาจนละเอียดและได้น้ำปูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พี่ฝนก็จะต้องนำปูนี้นะคะไปเคี่ยวด้วยไฟปานกลางเรื่อย
น้ำซุปใสและมันปูลอยขึ้นมาค่ะถือเป็นขั้นตอนปราบเซียนจริงจริง
เพราะว่าไม่มีระยะเวลาในการเคี่ยวที่ตายตัวเนื่องจากต้องอาศัยทักษะการสังเกต
และความชำนาญเป็นพิเศษค่ะอย่างเช่นในการคนให้คนตั้งแต่เริ่มตั้งไฟ
ซึ่งต้องคนนานจนกว่ามันปูจะเริ่มจับตัวกันแล้วลอยขึ้นหรือในขณะที่เคี่ยวน้ำซุปแล้วเกิดฟองขาวๆลอยขึ้น
ก็ให้รีบช้อนออกให้หมดค่ะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นน้ำซุปของเราก็จะมีกลิ่นคาวนั่นเอง
ว่าแต่หน้าตาน้ำซุปที่เสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้น้ำปูแล้วก็จะมากลายเป็นน้ำยาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
หน้าตาไม่เหมือนน้ำยาที่เราคุ้นเคยเลยเนอะ ลักษณะมันแตกต่างเลยตรงนี้ใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ย ค่ะ
น้ำที่เรากองมาเมื่อกี้ แล้วเราก็มีหอมเจียวโรยด้านหน้า น้ำที่กองมานะ
หอมเจียวนะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ด้วยเหรอค่ะแล้วมีอะไรอีกครับก็แค่นั้นแหละค่ะ
แค่นั้นเลยค่ะแล้วที่เราเห็นลอยลอยนี่คืออะไร ที่เรากรอกมานี่จะกลายเป็นเนื้อปู เนื้อปูค่ะ
เป็นแพร่อย่างนี้ อันนี้คือเอามาทานกับตัว ค่ะ ขนมจีนแป้งหมักค่ะ
คือขนมจีนตัวนี้นี่เราเลือกมาแล้วว่าดี ค่ะค่ะดีที่สุดเหมาะกับน้ำตัวนี้กินแล้วเข้ากัน อ่า
โอเคส่วนผักล่ะผักเราใช้ผักอะไรครับ ผักเราใช้ผักกวางตุ้งค่ะ
ทำไมต้องผักกวางตุ้งอะเคยลองผักอื่นไหม มันกินแล้วลองแต่มันก็ไม่กลมกล่อมเท่ากับกินกับผักตัวนี้
ก็ใส่ได้แต่ผักตัวนี้อร่อยกว่า กวางตุ้งนี่พอกินกับน้ำยาปูตรงนี้มันเข้ากันดีมากเลยใช่ไหม ช่วงสะอาดคอนเฟิร์ม
สนับสนุนโดยไลปอนเอฟทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน อ้าวตัวเช็คส่วนผสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คราวนี้ก็ต้องมาตรวจเช็คความสะอาดกันบ้างร้านของคุณพี่เนี่ยมีวิธีการดูแลความสะอาดอย่างไรครับ
เห็นร้านเราบ้านบ้านอย่างนี้ความสะอาดเรามาเป็นที่หนึ่งค่ะ อืม
จานชามเราล้างอย่างดีไม่ให้มีกลิ่นคาวและสารตกค้าง
จริงหรือเปล่าถ้างั้นต้องขอเช็คหน่อยแล้วกันนะนี่เลย
โอ้โหนี่จานสะอาดใสไร้กลิ่นคาวจริงจริงนะครับใช้อะไรเป็นเอฟล้างจานใช่ไหมครับ
ใช้เป็นประจำเลยค่ะ เห็นน้ำยาใสๆล้างได้สะอาดเกลี้ยงจริงๆ
สุดยอดไปเลยครับใช้ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพแบบนี้นะครับลูกค้าอย่างเราก็สบายใจ
เพราะฉะนั้นนะครับไลบอนเอฟสูตรอนามัยทุกหยดสะอาดใส ชนะใสใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
ขอรับรองว่าร้านแม่นางข้าวปุ้นปูเป็นร้านที่สะอาด confirm นี่แหละครับ

เอาละครับตอนนี้ก็เช็คความสะอาดเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาเช็คความอร่อยแล้วนะครับผม
เดี๋ยวทำให้ผมหนึ่งที่นะฮะเดี๋ยวผมไปนั่ง

แน่กลืนน้ำลายกันเป็นแถวใช่ไหมล่ะ
บอกเลยว่าข้าวปุ้นปูชามนี้ไม่ได้มีดีแต่หน้าตานะจ๊ะ

ขอยกไปเฉลยช่วงหน้าแล้วกันค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องขอชวนแฟนรายการมาร่วมกิจกรรมเซลฟี่โดนใจฉลองแสนไลค์กับเล่าเส้นเป็นเรื่อง
กติกาง่ายๆ เพียงแค่คุณดูรายการที่ออกอากาศในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม และวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม
เมื่อเห็นสัญลักษณ์เล่าเส้นเป็นเรื่องฉลองแสนไลค์
ปรากฏขึ้นที่มุมจอให้เซลฟี่ให้ติดสัญลักษณ์นี้ที่ขึ้นอยู่มุมจอขณะรายการออกอากาศ
แล้วโพสต์ภาพใต้ภาพกิจกรรมบน เฟซบุ๊ก แฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่อง
พร้อมบอกเหตุผลที่ชอบดูรายการ ทางทีมงานจะคัดเลือกผู้ที่ให้เหตุผลโดนใจที่สุด ยี่สิบ ท่าน
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมตอนรายการออกอากาศจนถึงวันที่แปดกรกฎาคมนี้
ทาง เฟซบุ๊ก เล่าเส้นเป็นเรื่องส่งกันมาเยอะๆนะจ๊ะ